เกิดเหตุวัยรุ่นทะเลาะกับตำรวจตระเวนชายแดน
ทะเลาะกันคาโรงพักเลย

ในงานวัดแต่เป็นการทะเลาะกับตำรวจนะฮะต่อชดนะฮะ
ก่อนที่ต่อชดจะตามไปทำร้ายวัยรุ่นคาโรงพักเหมือนกัน
ขณะตำรวจเรียกสอบปากคำ
ผู้การจังหวัดก็รุดไก่เกลี่ยนะฮะแต่ว่าไม่สามารถที่จะตกลงกันได้
ทั้งสองฝ่ายยืนยันจะเอาเรื่องซึ่งกันและกันให้ถึงที่สุดนะครับ
ที่มาของเรื่องนี้ย้อนกลับไปหน่อย

ที่วัดเจดีแม่ครัวตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ได้จัดงานฉลองยกช่อฟ้า
กลางคืนก็มีดนตรีและงานรื่นเริง
มีกลุ่มเด็กวัยรุ่นประมาณ สามสิบ คนจับกลุ่มรวมตัวกันบริเวณสะพานหน้าวัด
ขณะนั้นก็ได้มีตำรวจตระเวนชายแดนสองนาย
มาดูแลความเรียบร้อยภายในงาน
เดินออกมาจากวัดเพื่อไปซื้อเครื่องดื่ม
ใกล้จุดที่กลุ่มวัยรุ่นจับกลุ่มกันอยู่แล้วครับ
และปรากฏว่ามีเรื่องกระทบกระทั่งกัน
จากการสอบถามพยานคนหนึ่งเล่าให้ฟังบอกว่า
ทางต่อชดนายหนึ่งได้ชักปืนพกสั้นออกมาโชว์

ทำให้วัยรุ่นหลายคนไม่พอใจจึงเกิดมีเรื่องกัน
และต่อชดทั้งสองนายก็ถูกรุมทำร้ายร่างกาย

ก่อนที่จะมีคนมาห้ามมาปรามไว้นะครับ

ต่อมาช่วงบ่ายเมื่อวานี้ตำรวจสพแม่แฝก
ได้เรียกสอบกลุ่มวัยรุ่นอีกสองคน
ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ห้องสืบสวนข้างโรงพัก
ปรากฏว่าได้มีตำรวจตระเวนชายแดนผู้เสียหาย
มาดูการสอบสวนเกิดความไม่พอใจครับ
ทีนี้แหละฮะเลยเป็นเรื่องของการทำร้ายชกต่อยกัน
ภายในห้องสอบปากคำของสถานีตำรวจเลย
ไปดูกันฮะ

ทำร้ายร่างกายให้ถึงที่สุดด้วยนะครับ
ต่อมาในช่วงค่ำพลตำรวจตรีสรายุทธ์สงวนโพไข่
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ได้เดินทางมาพบคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเลยนะ

ต่างฝ่ายต่างก็บอกว่าถูกทำร้ายก่อนนะฮะ
แล้วก็ต่างฝ่ายก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องกันให้ถึงที่สุดนะครับ

ผู้การจังหวัดก็เลยได้กำชับให้พนักงานสอบสวนให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แล้วก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานแล้วก็ตามกฎหมายนะครับ